มาต่อกันที่อีกงานหนึ่งนะคะต้องบอกว่าขนลุกสู้เช่นเดียวกันค่ะ
พี่หญิงทิติการนะคะจัดงานไหว้ครูนะคะประจำปีครั้งแรกในชีวิตนะคะที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ก็คือเสริมดวงงานร้องเพลงให้ปังที่สำคัญค่ะ
เผยเลขหางประทัดให้แฟนได้เสี่ยงโชคกันด้วยค่ะ
ตามไปดูคุณผู้ชมเมื่อวานนี้นะคะพี่หญิงทิติการตามภาพเลยค่ะ
ถือเลิกดีนะคะเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีค่ะ
จัดทำพิธีไหว้ครูถวายทักษินาธานค่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลที่เรือนวชิระปราการสถิตวรจักรสถานนั่นเองค่ะ

ซึ่งต้องบอกว่านี่นะคะเป็นการจัดงานไหว้ครูครั้งแรกในชีวิตของพี่หญิงเลยค่ะ
หลังจากที่เป็นนักร้องมายาวนานถึง ยี่สิบ ปีค่ะ
โดยช่วงเช้านะคะได้มีการทำบุญถวายพระทหารเช้า
แล้วก็ถวายสังขทานแด่พระพิสุสงฆ์เก้ารูป
พอช่วงสายค่ะได้ประกอบพิธีบวงสวงไหว้เทวดาครูบาอาจารย์
ถวายเครื่องสักการะสังเวยเพื่อเสริมความเป็นมงคลในวงการค่ะ
โดยผู้ประกอบพิธีกรรมบวงสวงครั้งนี้นะคะ
ก็คือหมอแก้มพรรำพาพวงทอง
โหราพรามชื่อดังของเมืองกำแพงเพชรนั่นเองนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมดูภาพนี้นะคะดูพร้อมกันค่ะ

คุณผู้ชมดูสิคะนี่คือพี่หญิงทิติการนะคะหน้าตาเปลี่ยนไป
มือไม้เนี่ยค่ะก็ยกขึ้นมาอาการแปลกคล้ายบางอย่างเข้าสิง

แล้วก็ลงประทับนำดอกไม้ใส่มือให้กับผู้ที่มาร่วมงานทุกคนเลยค่ะ
ซึ่งตัวพี่หญิงเองเนี่ยค่ะเชื่อว่าเป็นครูบาอาจารย์ที่ตนเองนับถือเนี่ย

แล้วก็หน้าแบบตาขมึงเกร็งขนาดนี้คุณผู้ชม
แล้วระหว่างการแสดงรำบวงสวงพญานาคกำลังแสดงอยู่นั้นนะคะ
ปรากฏว่าสายฝนก็ตกลงมาอย่างหนักเลยค่ะ

ปู่พญานาคได้รับรู้ถึงพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ครั้งนี้
อย่างที่บอกนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตพี่หญิงไงคะ
หลังเสร็จพิธีค่ะได้มีการจุดประทัดหนึ่งพันนัดค่ะ
ซึ่งพี่หญิงทิติการก็ได้นำเลขหางประทัดมาโชว์ให้กับแฟนนะคะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวดูพร้อมกันค่ะหน้าจอเลยนะคะ
เลขที่ปรากฏนะคะเจ็ดเก้าห้าเจ็ดเจ็ดเนี่ยตรงกับเมื่อสักครู่เลยอะพี่แคนดี้นะคะ
ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังเสียงพี่หญิงทิติการกันค่ะ
ตัวเราเองเนี่ยก็มีครูบาอาจารย์ของเราแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
หรือว่าองค์เทพที่เรานับถือ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมีความรู้สึกว่าปีนี้คงจะถึงจังหวะเวลาของเราแล้วละมั้ง
ที่เราจะต้อง ทำให้มันเป็น กิจลักษณะ
ปีหนึ่งนะคะหรือว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราก็ถือโอกาสขอขมาครูนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นครูของเราหรือว่าบางทีเราอาจจะไปพูด
หรือว่าคิดที่มันกระทบกับครูของคนอื่น

เขาบอกว่าเหมือนครูกำลังแบบเคี้ยวมาขบเคี้ยวอยู่

เรื่องมูก็มีสีสันก็มาเหมือนกันค่ะ
สนุกสนานขนาดนี้นะคะแน่นอนค่ะนี่
พี่ อรชร เชิญยิ้มของเรานะคะ กลางฝน ไปเลย ค่ะ
ฝ่าสายฝนมาร้องเพลงสร้างเสียงหัวเราะกับผู้มาร่วมงานค่ะ
ไม่หวั่นแม้หวั่นมามากนี่ฝนตกขนาดไหนนะคะ
พี่สู้ตายค่ะ เดี๋ยวนะใส่วิกกลับด้านหรือเปล่า
เลิศมากจริงนะคะต้องบอกว่านะคะแม้แต่แม่งานอย่างพี่หญิงนะคะ
ก็ไม่เสียชื่อนักร้องดังค่ะร้องเพลงถวายเสียงชุดใหญ่ค่ะ

เพลงจันทร์นะคะอสงไขยอู้อสงไขยนี่เพลงประจำของพี่หญิงเลยนะ
เพื่อถวายครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็แฟนเพลงที่มาร่วมงานได้รับฟังกันนะคะ
ก็ถือว่าเป็นงานดีนะคะในช่วงเทศกาลงานบุญแบบนี้เนาะ
เข้าพรรษาค่ะ ใช่แล้วค่ะ